ดิฉันจิราพรสินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทย
ดิฉันกราบเรียนว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
นอกจากจะเป็นการทำหน้าที่ตามรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
ที่จะต้องตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจการทำงานของรัฐบาลแล้ว
ยังเป็นการทำหน้าที่ของเพื่อนมนุษย์
เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับทุกชีวิตที่ต้องสูญเสีย
ทุกชีวิตที่ต้องทนทุกข์ทรมาน
จากการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวผิดพลาดปกพร่องอย่างร้ายแรง
ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ครั้งนี้ดิฉันจะพาดพิงไปถึงนายอนุทินชาญวีรกุล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ท่านประธานที่เคารพค่ะความจริงแล้ว
คนอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ได้คู่ควรที่จะให้สภาผู้แทนรัศดร

อภิปรายไม่ไว้วางใจขับไล่ถึงสามครั้ง
และที่ฉันขอให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นบิดาแห่ง

เคยชินแต่การบริหารกองทัพ

วันนี้ท่านมีทั้งพรกรฉุกเฉิน
ตั้งสบครวบอำนาจเอากฎหมายทั้ง สี่สิบ ฉบับมาไว้กับตัวเอง
อ้างว่าเพื่อบริหารสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า

อำนาจต้องมาพร้อมกับความสามารถและความรับผิดชอบ
แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้พิสูจน์แล้วว่า
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันเกินความสามารถของท่านค่ะ วันก่อนพลเอกประยุทธ์บอกว่า
รัฐบาลนี้ต้องเจอกับวิกฤตซึ่งทุกรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เคยเจอก็เป็นธรรมดาบ้างที่อาจจะบริหารแบบทุลักทุเล
แต่ท่านอย่าลืมค่ะว่าตอนที่ท่านทักษิณชินวัตร

ก็ต้องเจอทั้งวิกฤตไข้หวัดนก

ซึ่งเป็นวิกฤตที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาก่อนเช่นกัน
แต่ก็สามารถบริหารจัดการ

และยังกลายเป็นประเทศที่ให้ความช่วยเหลือประเทศอื่นด้วย

ใช้เพียงแค่พรบโรคติดต่อก็สามารถ

แต่พลเอกประยุทธ์มีทั้งพรกรฉุกเฉิน
ตั้งสบค สบส รวบอำนาจทุกอย่างไว้กับตัวเอง
แต่กลับบริหารล้มเหลวเชื่องช้า
เกิดนโยบายทราบแล้วเปลี่ยน
สร้างความสับสนให้กับประชาชน
ในช่วงเริ่มต้นของประเทศไทยดีกว่าหลายประเทศมากค่ะ
แต่พลเอกประยุทธ์ก็รอกินแต่บุญเก่าที่รัฐบาลชุดที่ผ่านมา
ได้วางระบบสาธารณสุขเอาไว้อย่างแข็งแกร่ง
ท่านไม่ได้วางแผนเพื่อรองรับสถานการณ์
แล้วก็พาประเทศเดินทางมาถึงจุดวิกฤต
สาธารณสุขไทยล้มเหลวเศรษฐกิจพังพินาศ
ข้อสั่งการมติคณะรัฐมนตรีกลายเป็นเพียงแค่วาทกรรมที่เชื่อถือไม่ได้
กลายเป็นนายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศด้วยนโยบายกลืนน้ำลายตัวเอง
เมื่อวันก่อนค่ะพลเอกประยุทธ์บอกว่า

แต่ดิฉันว่าอย่างน้อยท่านก็ฉลาดอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ
คือเรื่องไหนที่สังคมสงสัยมากมีหลักฐานมัดตัวท่าน
ท่านก็จะไม่ตอบชี้แจงเองเพราะรู้ว่าตัวเองไม่เหลือเครดิตอะไรแล้ว
ข้าราชการมาแถลงข่าวตอบคำถามแทน
ส่วนตัวเองตอบเพียงว่าสวดมนต์ทุกวันไม่มีวันโกง
ท่านนายกเคยได้ยินคำว่ามือถือสากปากถือศีลไหมคะ
สิ่งที่ท่านสสประเสริฐจันทรรวงทองอภิปรายไป
เพื่อจะชี้ว่าท่านมีพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริต
ประชาชนทั้งประเทศรอฟังคำตอบว่าท่านทุจริตจริงหรือไม่
ถ้าท่านไม่ได้ทำก็ต้องงัดหลักฐานมาชี้แจงไม่ใช่มาอ้างการสวดมนต์บังหน้า
และท่านรองนายกอนุทินต้องตอบสภาและตอบพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็คือ
ประเด็นที่หนึ่งค่ะดิฉันขอสไลด์แรกนะคะ

ฝ่ายปฏิบัติกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคขออนุมัติการซื้อวัคซีน
เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม หกสี่ ที่จำนวน สิบจุดเก้า ล้านโดส
ตกราคา สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโดส
แต่ประเด็นก็คือว่างบประมาณที่จะซื้อไม่พอ
ก็เลยต้องไปขอใช้เงินจากงบกลาง

ทางคณะกรรมการก็มีมติว่าอนุมัติให้ซื้อได้ค่ะ
แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าการซื้อวัคซีนเนี่ยอย่าซื้อยี่ห้อเดียว
ให้ซื้อยี่ห้ออื่นที่มีประสิทธิภาพ
ในการป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่ควบคู่ไปด้วย

หนังสือสำนักงบประมาณของหนังสือกระทรวงการคลัง

ให้ยึดมติของคณะกรรมการกันกรองเงินกู้อย่างเงินกู้อย่างเคร่งคัด
ขีดเส้นใต้คำว่าอย่างเคร่งครัดนะคะ
แค่ประเด็นนี้ท่านก็ผิดเต็มแล้วนะคะ
ทำผิดโดยไม่ปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้
ไม่ทำตามความเห็นของสำนักงบประมาณ
ไม่ทำตามความเห็นของกระทรวงการคลังและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ที่บอกว่าให้ปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการกันกองเงินกู้อย่างเคร่งครัด
มันถึงแสดงถึงพฤติกรรมที่ไม่ตรงไปตรงมา
และสอบไปในทางทุจริตเรื่องนี้ท่านต้องชี้แจงให้ชัดค่ะ
แล้วที่ผ่านมาค่ะหนังสือพิมพ์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกา
แบบนี้ดิฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าที่พลเอกประยุทธ์และพวก
แต่แรกเพราะไม่ได้เงินทอนไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นใช่หรือไม่
เป็นกฎหมายที่ห้ามบริษัทอเมริกา บริษัทนายหน้าตัวแทนของอเมริกา
หรือบริษัทลูกของสหรัฐอเมริกาจ่ายเงินสินบนหรือค่าคอมมิชชั่น
เพราะเหตุนี้ใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์ถึงไม่ยอมซื้อจากบริษัทเหล่านี้แต่แรก
วันก่อนค่ะท่านสสชัยยาพรหมมาจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
เอาจำนวนวัคซีนในไทยมาแสดงต่อสภา
ก็มีแต่วัคซีนที่ได้รับบริจาคมาทั้งนั้นค่ะ
เพราะตลาดเป็นของผู้ขายเลยเจรจาไม่ได้
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
มีพฤติกรรมการซื้อที่ประหลาดผิดกับยี่ห้ออื่นแบบนี้
ที่สำคัญค่ะในวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติ
สายพันธุ์เดลต้าเริ่มแพร่ระบาดในประเทศไทยแล้ว
ประเทศค่ะ ก็ได้ปรับแผนการนำเข้าและฉีดวัคซีนใหม่แล้ว
พลเอกประยุทธ์ได้อ่านข่าวบ้างหรือเปล่าคะว่าประเทศสิงคโปร์

ก็ออกมายอมรับตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วว่า
ที่อาจจะต่ำและต้องใช้วัคซีนแบบอื่นควบคู่ด้วย
ท่านประธานที่เคารพค่ะ ประเทศจีนเขายังไม่มั่นใจในวัคซีนของตัวเองเลยค่ะ
ทั้งๆที่ประเทศไทยเริ่มมีสายพันธุ์เดลต้า
ตั้งแต่เดือนมิถุนายนหกสี่ที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ผอ.ศูนย์ควบคุมโรคของประเทศจีนเขาก็ออกมาให้ข่าวแล้ว
แต่ท่านก็ยังดึงดันมีมติคอรมอลวันที่หกกรกฎาคมเดินหน้าซื้อต่อ
แล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะก็กระหน่ำหาซื้อเพิ่มอีก สิบสอง ล้านโดส
มันจะตะบี้ตะบันซื้ออะไรกันนักหนาคะ
ต่างหากที่กำลังด้อยฆ่าชีวิตคนไทย
ด้วยการซื้อวัคซีนที่ไม่หลากหลายไม่เพียงพอไม่มีประสิทธิภาพ
ในการป้องกันเชื้อสายพันธุ์ใหม่ให้กับประชาชน
ท่านประธานที่เคารพครับประเด็นที่สองที่พลเอกประยุทธ์ต้องตอบประชาชน
เงินทอนมีจริงหรือไม่ท่านต้องตอบประเด็นนี้ให้ชัดๆนะคะ
ตอนที่มีการอนุมัติเงินตามหนังสือกระทรวงสาธารณสุข
ฝ่ายบริหารโดยพลเอกประยุทธ์ได้อนุมัติเงินให้ซื้อวัคซีน
จำนวน สิบจุดเก้า ล้านโดสในวงเงินงบประมาณ หกพัน ล้านบาทเศษ
ตกราคาโดสละ สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ ประเด็นนี้จริงใช่หรือไม่
ถ้าจริงค่ะการมาตีกันเชียงตอบว่า
ฝ่ายปฏิบัติไปเจรจามาได้ราคาถูกกว่าที่ตั้งไว้
ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนอยากได้ยินค่ะ
ท่านจะบอกว่าไปต่อรองได้ถูกกว่าได้ราคาเก้าเหรียญหรือ แปดจุดเก้า เหรียญ

ใช่หรือไม่จุดนี้แหละค่ะที่คนเขาสงสัย
ขอสไลด์ต่อไปเลยนะคะ
ท่านประธานที่ครบค่ะจากตารางนี้ค่ะท่าน
ประธานเห็นตัวเลขที่มีข้อพิรุธเหมือนดิฉันไหมคะ
เป็นการอนุมัติให้ซื้อในราคาโดสละ สิบเจ็ด ดอลลาร์ทุกครั้งค่ะ
อนุมัติให้ซื้อในราคาสิบเจ็ดเหรียญต่อโดสนะคะ
แต่ซื้อจริงบอกว่าซื้อราคาโดสละสิบเจ็ดเหรียญ

การซื้อครั้งที่สองคณะรัฐมนตรีอนุมัติในราคาสิบเจ็ดเหรียญต่อโดส
เหมือนเดิมค่ะแต่ซื้อจริงบอกว่าซื้อในราคาสิบห้าเหรียญต่อโดส

ถ้าท่านซื้อในราคา สิบห้า เหรียญต่อโดสจริง
ครม.ก็ต้องอนุมัติในราคา สิบห้า เหรียญต่อโดส

คอรมออนุมัติอีกค่ะในราคาสิบเจ็ดเหรียญต่อโดสเหมือนกันค่ะ
ซื้อจริงบอกว่าซื้อราคา สิบสี่ เหรียญต่อโดส

แล้วทำไมถึงต้องมาขอให้ครม.อนุมัติในราคา สิบเจ็ด เหรียญต่อโดส

ครม.อนุมัติในราคา สิบเจ็ด เหรียญต่อโดส
แต่ซื้อจริงราคา เก้าจุดห้า เหรียญต่อโดส

ซื้อในราคาที่ต่ำถึง เก้าจุดห้า เหรียญต่อโดส
แต่มาขออนุมัติสูงถึง สิบเจ็ด เหรียญต่อโดส

คอรมออนุมัติในราคาเท่าเดิมอีกเช่นกัน สิบเจ็ด เหรียญต่อโดส
ซื้อจริงราคา แปดจุดเก้า เหรียญต่อโดส
หรือจากเก้าเหรียญกว่าโดสเก้าเหรียญโดสในเก้าเหรียญต่อโดส
ตามที่ทางท่าน ประเสริฐได้เคยชี้แจงนะคะ

ถ้าซื้อในราคา แปดจุดเก้า เหรียญ
หรือเก้าเหรียญตามที่เคยได้ชี้แจงเนี่ยก็
คำถามคือว่าแล้วทำไมมาขออนุมัติในวงเงินสิบเจ็ดเหรียญต่อโดสอีกครั้ง
ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ
โดยหลักการค่ะถ้าจะซื้อในราคาใด
ก็ต้องขออนุมัติในราคานั้น
ท่านต้องไปเจรจาตกลงราคามาก่อน
ราคาเท่าไหร่ก็มาขออนุมัติในราคาเท่านั้นค่ะ
สมมุติไปเจรจาได้โดสละสิบบาท
ก็ต้องมาขออนุมัติที่โดสละสิบบาท
ไม่ใช่มาขอเผื่อเป็นโดสละยี่สิบบาท
มันไม่มีในโลกค่ะที่จะมาขอเงินเกินราคาที่ซื้อจริงทุกครั้ง
และถ้าดูในตารางจะเห็นว่าราคาของวัคซีนซีโนแวคค่ะ
ยิ่งซื้อราคายิ่งลดลงเรื่อยค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

ยิ่งซื้อเป็นจำนวนมากราคาก็ยิ่งถูกลง

การซื้อในล็อตหลังค่ะ
ราคาซื้อขายวัคซีนเริ่มลดลงตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
จาก สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อโดส เป็น สิบห้า ดอลลาร์ต่อโดส เป็น สิบสี่ ดอลลาร์ต่อโดส
ขยับมาเป็น เก้าจุดห้า ดอลลาร์ต่อโดส แล้วก็เป็น แปดจุดเก้า ดอลลาร์ต่อโดส ตามลำดับ
อันนี้ที่ฉันยึดตามราคาที่ท่านรองนายกชี้แจงไปวันนั้นนะคะ
แต่คอรมอยังอนุมัติในวงเงินเดิมคือโดสละ สิบเจ็ด เหรียญทุกครั้ง
แล้วแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนสงสัยได้ยังไงคะว่าจงใจให้ส่วนต่างในราคาซื้อขายวัคซีนทุกครั้ง
ดังนั้นค่ะ ดิฉันไม่เชื่อว่าท่านซื้อตามราคาจริงที่อ้างว่าไปเจรจาได้ราคาที่ถูกลงกว่าวงเงินที่อนุมัติ
และเป็นราคาจัดซื้อจริง สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเศษ
คิดเป็นเงินส่วนต่างของวงเงินที่ครม.อนุมัติกับราคาที่จัดซื้อจริงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเศษ
เงินจำนวน หกพัน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเศษเนี่ยค่ะ คือจำนวนเงินที่คนสงสัยว่าเป็นเงินทอน
คอรมออนุมัติวงเงินเกินจริงไว้สูงขนาดนี้
แล้วจะไม่ให้สงสัยได้ยังไงคะว่าท่านจงใจให้มีส่วนต่างราคาเพื่อเป็นเงินทอน
ประเด็นนี้พลเอกประยุทธ์และท่านรองนายกอนุทินยังไม่ได้ตอบสภาให้ชัดเจนนะคะ
พลเอกประยุทธ์ถามใจตัวเองดูค่ะว่าถ้าเป็นเงินของท่าน ท่านจะยังซื้อแบบนี้อยู่หรือเปล่า
ส่วนท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะต้องทำให้คนมั่นใจว่าการซื้อขายโปร่งใสตรงไปตรงมา
อย่าทำให้คนรู้สึกว่าท่านเกิดที่ซิโนไทยแต่ไปเติบใหญ่ที่ซิโนแวค
ที่สำคัญค่ะ เมื่อเทียบราคาซีโนแวคที่ไทยซื้อกับราคาที่ประเทศอื่นซื้อก็ปรากฏว่า
เราซื้อในราคาที่แพงกว่าประเทศอื่น ในตารางราคาของประเทศต่างๆที่พอจะหามาได้
เป็นราคาวัคซีนที่ไม่รวมค่าบริการจัดการค่ะ ปรากฏว่าประเทศอินโดนีเซียซื้อในราคาประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อโดส
อินเดียซื้อในราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทต่อโดส ฟิลิปปินส์ซื้อในราคา สี่ร้อยยี่สิบหก บาทต่อโดสค่ะ
แต่ประเทศไทยค่ะซื้อในราคาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสองจุดห้าสิบ สตางค์ต่อโดส
คำถามก็คือว่า ทำไมไทยต้องจ่ายแพงกว่าประเทศอื่นอยู่ราวหนึ่งร้อยบาทต่อโดสค่ะ
ก็เท่ากับว่าส่วนต่างที่ประเทศไทยจ่ายแพงกว่าประเทศอื่นก็ราว สองพัน ล้านบาท
ท่านประธานที่เคารพค่ะทั้งอินโดนีเซียอินเดียฟิลิปปินส์
ไทยเป็นประเทศเดียวที่ไม่ได้เข้าเพราะบอกว่าซื้อกับบริษัทโดยตรงจะถูกกว่า
ดังนั้นค่ะถ้าจะให้สิ้นความสงสัยพลเอกประยุทธ์ต้องเอาหลักฐานมาแสดง
วันนี้ท่านชี้แจงว่าวันนั้นนะคะท่านชี้แจงว่าไม่มีใบสัญญา
มีแค่ใบสั่งซื้อ แต่ประเด็นก็คือว่าเนื่องจากองค์การเภสัชกรรมบอกว่า
ดังนั้นค่ะวันนี้ดิฉันจะให้ท่านเอาเอกสารดังต่อไปนี้มาชี้แจงต่อสภา
เอกสารอันแรกคือท่านต้องเอาหลักฐานการจ่ายเงินที่กรมควบคุมโรคจ่ายให้กับองค์การเภสัชกรรม
ทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อเอามาแสดงต่อสภาให้หมดค่ะ
ท่านประเสริฐเอารายละเอียดราคาซื้อขายวัคซีนมาแสดงให้ดูครบทั้งห้าครั้ง
ถ้าท่านจะโต้แย้งข้อกล่าวหาก็ต้องนำหลักฐานการจ่ายเงินทุกครั้งมาแสดงต่อสภา
จะมาแสดงหลักฐานแค่ใบสั่งซื้อครั้งเดียวไม่ได้
แล้วอย่ามาอ้างว่าหลักฐานเหล่านี้เปิดเผยไม่ได้ค่ะ
เพราะเป็นการโอนเงินงบประมาณจากภาษีประชาชน เป็นงบประมาณแผ่นดินค่ะ ไปซื้อ
ดังนั้นมันไม่ใช่สัญญาระหว่างประเทศค่ะ
มันเป็นการดำเนินงานโดยหน่วยงานของรัฐ ภายในประเทศไทยเอง

แล้วที่อ้างว่าเงินที่เหลือโอนเข้างบประมาณแผ่นดินไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
แบบนี้ตอบง่ายเกินไปค่ะ
ถ้าท่านยืนยันว่าไม่มีเงินทอนจากส่วนต่างเข้ากระเป๋าใคร
ท่านต้องเอารายละเอียดการโอนเงินของกรมควบคุมโรคและองค์การเภสัชกรรมมาแสดงให้หมด
ไม่อย่างนั้นไม่มีใครเชื่อท่านค่ะ

เท่ากับว่าเป็นสัญญาระหว่างเอกชนกับเอกชน
การที่ท่านอนุทินมาตอบคำถามเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม
แต่มันก็ยังไม่ทำให้หายความสงสัยได้
ถ้าจะทำให้คนไม่กังขากับสัญญานี้
ก็ต้องเอาหลักฐานมาแสดงกับสภา
ท่านประธานที่เคารพค่ะวันนี้เจ้าของภาษี
เขาอยากรู้รายละเอียดการซื้อของของท่านค่ะ
สรุปแล้วท่านได้ส่วนต่างได้เงินทอนจริงหรือไม่
อย่าลืมว่าเงินค่าวัคซีนคือภาษีของประชาชน
ถ้าเจ้าของภาษีอยากรู้ท่านก็ต้องแสดง
พลเอกประยุทธ์กับรองนายกอนุทินท่านไปตกลงกันเองนะคะ
ใครจะตอบหรือจะมาตอบทั้งสองคน
เพราะท่านต้องร่วมกันรับผิดชอบกับความผิดนี้
ถ้าวันนี้ท่านไม่ตอบหรือตอบแล้วไม่ชัดเจน
ดิฉันจะฟันทงว่าท่านมีการทุจริต
ค้าความตายหากินบนซากศพและคราบน้ำตาของประชาชน
ถ้าท่านไม่ตอบก็ให้ท่านดูปากดิฉันค่ะ

แล้วรอพักเพื่อไทยยื่นดำเนินคดีกับท่านกับปปชได้เลย
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ท่านอนุทินยังกล้ามาตอบกับสภาอีกว่าราคากับความปลอดภัยของประชาชน

ต่อให้ต้องซื้อวัคซีนในราคาที่แพงกว่านี้

รัฐบาลท่านกลับบอกว่าต้องจ่ายแพง
เลือกวัคซีนไม่ได้ไม่คุ้มค่ากับเงินที่จะเสียไป
สู้ไปเจรจากับซื้อกับบริษัทโดยตรงดีกว่า
แต่ปรากฏว่าพอเจรจาซื้อโดยตรง

เพราะหลักคิดท่านไม่ได้อยากทำเพื่อประชาชน
ผู้นำประเทศอื่นที่เขามีวิสัยทัศน์

เขาจะยอมทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ประชาชนได้ฉีดวัคซีนโดยเร็วที่สุด
ยังผูกขาดการซื้อวัคซีนไปแค่สองยี่ห้อ
กว่าจะขยับตัวซื้อวัคซีนชนิดอื่น
สถานการณ์ก็ได้เลวร้ายไปไกลแล้วค่ะ

ตามญัตติที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงญัตติไป
กรณีนี้ค่ะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ

ผิดพลาดมหันอย่างไม่น่าให้อภัย
โดยใช้บริษัทสยามไบโอไซน์ในการผลิตตั้ง
ท่านต้องรู้ค่ะว่าสภาพบริษัทเขาเป็นบริษัทที่กำลังขาดทุน
แล้วเอาเงินงบประมาณแผ่นดินไปช่วยอุดหนุน

เขาเคยผลิตวัคซีนมาก่อนหรือเปล่า
ทำไมถึงกล้าไปฝากความหวัง
ไว้กับบริษัทนี้
แบบลักษณะแทงม้า ตัวเดียวแบบนี้ขออนุญาตประท้วงครับ
และสุดท้ายค่ะก็ผิดพลาดพอผลิตไม่ได้

ท่านเจรพรมี ท่านสมาชิกประท้วงเชิญท่าน สุภชัย ประท้วงเรื่องอะไรครับผิดข้อบังคับข้อไหนครับค่ะ กับเรียน ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมขอประท้วงท่านผู้อภิปราย
คือสิ่งที่ท่านกำลังอภิปรายเนี่ย

ก็ได้มีผู้อภิปรายในเนื้อหาเรื่องเดียวกันมา
ผมพยายามที่จะไม่ลุกนะครับ
เนื้อหาของท่านก็น่าสนใจ แต่ผมเห็นว่าสิ่งที่ท่านอภิปรายไปเป็นเรื่องเดิมที่ผู้อื่นได้มีการอภิปรายไปแล้วซ้ำกับผู้อื่นเพราะฉะนั้น
ผมคิดว่าถ้าท่านไปในเนื้อหาอื่นก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าซ้ำเรื่องเดิมเรื่องทำไมโคแวค
โกแวคไม่เข้าโกแวคซื้อราคาอะไรต่างเนี่ย
มันซ้ำแล้วพอซ้ำแล้วมันสะดุด
มันจะทำให้ เสียเวลาของเรา

แต่เรื่องที่ซ้ำแล้วเราเข้าใจแล้ว
และจริงก็คือท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วตั้งแต่วันก่อน
ตอนนี้ท่านก็เอาคำชี้แจงว่าชี้แจงไม่ดีไม่ชัด

ซึ่งผมว่าไม่น่าจะชอบโดยการอภิปราย
ท่านประธานค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยที่ท่านสุภาชัยประท้วงก่อนนิดหนึ่งนะครับ
ผมก็ ติดตามการพิปรายของคุณจิราพรตลอด
ก็ถือว่า ไม่ถึงขนาดจะผิดข้อบังคับนะครับ
เพียงแต่ว่าถ้าเราติดตามการอภิปรายมาตลอดนั้น
ก็มีผู้นำเสนอ เนื้อหาสาระประเภทนี้มาหลายท่านแล้ว
แต่ว่าก็ฝากคุณเจรพรว่า
พยายามถ้าส่วนไหนที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอเยอะแล้ว
ก็พยายามเว้นไปแล้วก็หาประเด็นใหม่ขึ้นมานะครับ

ขออนุญาตประท้วงค่ะประท้วงท่านประธานค่ะ
ครับประท้วงผมเรื่องอะไรผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย
ดิฉันต้องขออนุญาตประท้วงท่านประธานนะคะตามข้อเก้าค่ะ
ท่านจะต้องหยุดให้ทางท่านผู้ที่คอยประท้วง
เป็นองครักษ์ท่านรัฐมนตรีอนุทิน
ประท้วงผู้อภิปรายแล้วนะคะ
พฤติกรรมเช่นนี้มีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เรารู้ดีค่ะว่ามีผู้ที่พูดถึงเรื่องนี้
แต่การอภิปรายของนางสาวจิรพรคือการตอกย้ำถึงความผิดพลาด
ที่อาจจะมีข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้นมาได้อยู่แล้ว
แต่พฤติกรรมของท่านสุภาชัยขออนุญาตที่เอ่ยนามนะคะ

ก่อกวนกวนประสาทที่จะสร้างสมาธิให้กับผู้อภิปราย
ท่านประธานได้วินิจฉัยด้วยนะคะ ถ้าคุณไม่หยุดพูดผมก็วินิจฉัยไม่ได้แหละครับ เดี๋ยวท่านสุภชัยผมวินิจฉัยก่อนเชิญท่านสุภชัยนั่งก่อน นั่งก่อนครับ คือผมขอวินิจฉัย ท่านประธานครับ ครับเดี๋ยวผมจะประท้วงต่อนะครับ
ที่คุณธีรรัตน์ประท้วงนะครับว่า ถ้าสมาชิกยืนขึ้น และยกมือพ้นศีรษะ
ถือว่าท่านสมาชิกยืนขึ้นประท้วง
ประธานก็ต้องให้สิทธิ์

ประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหน

ท่านสุภาชัยจึงมีสิทธิ์ประท้วง
เช่นเดียวกับท่านธีรรัฐ

คุณธีรรัตน์ได้ชี้แจง

ฉะนั้นถือว่าเป็นสิทธิ์ของท่านสมาชิก
แต่การวินิจฉัยเป็นเรื่องของประธาน
ผมผมว่าท่านสุภาชัยน่าจะพอแล้วล่ะครับครับไม่จริงๆ

ผมว่าเป็นการถ้อยคำที่

หรือผมจะเป็นองค์คะอะไรของใครเนี่ย

แต่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดร

เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าท่านผู้อภิปราย
ได้มีการอภิปรายเพื่อจะตอกย้ำ

ก็ตอกเรื่องในสิ่งที่คนอื่นก็พูดกันมาแล้ว

เพราะฉะนั้นก็คือท่านมาประท้วงผมแล้วบอก

ท้วงค่ะ ท่านสุภาชัยครับ ถอนคำพูดครับ

สสทั้งสองท่านนั่งลงครับ

คุณเพียรัตน์ก็กล่าวหา

คุณธีรรัฐควรจะถอนคำพูดคำนี้นะครับ
ประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยดิฉันยินดีนะคะถ้าหากว่าจะทำให้นางสาวจิราพรผู้ที่อภิปรายอยู่สามารถที่จะดำเนินการอภิปรายไปได้อย่างราบรื่น
แล้วก็ขอถอนนะคะที่ กล่าวว่าท่านสุภาชัยก่อกวนแล้วก็
ขอให้ท่านได้เลิกก่อกวนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ก็

ถอนแล้วก็คือถอน ท่านประธานฮะผมก็ประท้วงครับท่านไม่ได้ถอน
เดี๋ยวก็เจอหน้าเดี๋ยวบ่ายก็ไปประชุมกรรมาธิการการต่างประเทศด้วยกันอยู่เนี่ย

ตอนนี้เนี่ย ท่านบอกว่าผมก่อกวนท่านต้อง บอกว่าให้ผมหยุด ก่อกวนเนี่ยค่อยว่า กัน ครับประท้วงครับ ท่านประธาน
ถ้าบอกให้ผมหยุดก่อกวน ก็แปลว่าท่านยังยืนยันว่าผมก่อกวน
ผมไม่อยากลุกหรอกครับที่จริงน้องก็อภิปรายก็มีเนื้อหาสาระดี นะครับ
แต่ วันนี้ ก็ไม่ไรรอฟังแต่ท่านโปรดบอกใช่ครับ ผมผม
ท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่บอกว่าจงถอนคำพูดซ้ำเมื่อสักครู่ เสียเถิดเพื่อเพื่อ
แล้วก็จะได้ไปราบรื่น มีสมาโอเคครับ
โอเคครับโอเคครับท่านท่านสุภาชัยนั่งเถอะครับ

เพื่อที่จะให้ท่านเจราพรได้อภิปรายต่อนะครับ
ขอให้ ถือว่าคุณถอนนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ย้ำอีกว่า
ให้เลิกก่อกวนถ้าถ้ายังยืนย้ำอีก
มันก็เหมือนกับว่าก่อกวนอยู่นะครับ
ผมว่าท่าน ดรมหานิยมผมว่าพอแล้วมั้งครับ
ประท้วงครับผมประท้วงข้อเจ็ดสิบเอ็ดครับ

จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานข้อเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ

คือเมื่อกี้นี่ท่านประธานก็วินิจฉัยแล้วว่า
การอภิปรายของ ผู้อภิปราย ก็ถูกต้องตามประเด็น
แต่ท่านก็ยังปล่อยให้ท่านสุประชัยลุกขึ้นมาประท้วงอยู่
เพราะผมถือว่าคำวินิจฉัยท่านประธานเด็ดขาดแล้ว
เรื่องแบบนี้ท่านต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ
ฝากฝากท่านวินิจฉัยด้วยครับเรื่องนี้
ไม่ควรไม่ควรจะให้มันยาว

เลิกคิดว่าประธานไม่เป็นกลางได้แล้วนะครับ

ประธานทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
จะต้องรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเอง
เมื่อกี้ผมวินิจฉัยแล้วแต่ก็มีคนประท้วง
ผมก็ให้สิทธิ์ท่านสมาชิกประท้วง
เมื่อเขายืนขึ้นยกมือท่วมพ้นศีรษะ
ผมก็ต้องให้สิทธิ์ประท้วงเหมือนกับท่านนิยม

ยกมือพ้นศีรษะผมก็ให้ประท้วง
ฉะนั้นนี่ผมได้วินิจฉัยแล้ว
คุณเจรพรไม่ได้ทำผิดข้อบังคับ นะครับ
แต่ว่ามันมีกรณีพิพาทต่อเนื่อง
ระหว่างคุณสุภาชัยกับคุณวีรัตน์เท่านั้นเอง
เชิญคุณจตุพรได้อภิปรายต่อครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรค่ะ
ดิฉันต้องเรียนว่าประเด็นวัคซีนเป็นประเด็นใหญ่นะคะ
มันมีเรื่องของเงินทอนในนั้น
เป็นข้อกล่าวหาที่เรากล่าวหาว่า
ท่านค้าความตายหากินบนซากศพของประชาชน
แล้วท่านนายกรัฐมนตรีและท่านอนุทิน

เพื่อจะบี้เอาคำตอบให้กับประชาชนค่ะ

ดิฉันจะจี้ในทุกประเด็นที่ท่านยังไม่ได้ตอบคำถามให้ชัดเจน
ท่านประธานที่ครบค่ะเมื่อสักครู่ดิฉันได้พูดถึงว่า
มีคนบอกว่ามันเหมือนเป็นการแทงม้าตัวเดียวนะคะ

ท่านก็บอกว่าก็ไม่ได้เป็นการแทงม้าตัวเดียว
เพราะว่าได้มีการเอาเงินไปอุดหนุนให้กับเก้าบริษัทในประเทศไทย
เพื่อไปทำการวิจัยพัฒนาวัคซีน
ประเด็นนี้ค่ะดิฉันก็จะถามต่อค่ะว่าสรุปแล้วการวิจัยก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
เพราะที่ดิฉันไปตรวจสอบค้นเอกสารของทางราชการ
พบว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ใช้งบกลางจำนวน สองพันแปดร้อย ล้านบาทเศษ
สนับสนุน เก้า บริษัท รวมถึงบริษัทสยามไบโอไซน์
เพื่อการพัฒนาวิจัยวัคซีน
ภายใต้ชื่อโครงการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า

ซึ่งเมื่อดิฉันได้ไปดูในสัญญานะคะ
สัญญารับทุนอุดหนุนเนี่ยปรากฏว่า

ในรายละเอียดหน้าที่ของผู้รับทุนค่ะ
ในหน้าที่ห้าข้อ แปดจุดสี่ ระบุว่า
ผู้รับทุนจะต้องทำรายงานการเงิน
เสนอต่อผู้ให้ทุนเป็นงวดๆพร้อมกับรายงานความก้าวหน้าโครงการ

ไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะอีกสไลด์หนึ่งนะคะ
ดิฉันจึงอยากถามพลเอกประยุทธ์ค่ะว่า
ท่านในฐานะหัวหน้ารัฐบาลและหัวหน้าสบค.

ท่านได้ติดตามความก้าวหน้าของการวิจัยวัคซีนกับบริษัทที่ได้รับทุน

วิจัยไปถึงไหนแล้วส่งรายงานฉบับสมบูรณ์มาหรือยัง
พลเอกประยุทธ์จะตอบว่าไม่รู้เหมือนที่เมื่อวานไม่ได้นะคะ
เพราะในรายงานการประชุมสบคครั้งที่ สิบทับสองพันห้า
วันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ณตึกสันติมัยตรีหลังนอก
ในวันนั้นค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าสบคได้มีข้อสั่งการว่า
กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้เจรจา
เพื่อสร้างความร่วมมือด้านวัคซีนกับมหาวิทยาลัยออกสฟอร์ต
และพิจารณาการสนับสนุนงบประมาณในกระบวนการผลิตและการถ่ายทอดเทคโนโลยี
เพื่อผลิตวัคซีนจากแหล่งเงินทุนที่เหมาะสมต่อไป
ในรายงานมีบอกด้วยนะคะว่าเพื่อให้ประเทศไทยมีโอกาส
ใช้วัคซีนได้เป็นประเทศแรกๆของโลกตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี
และที่สำคัญในเอกสารก็มีลายเซ็นท่านลงนามเห็นชอบด้วยตัวเองชัดเจนค่ะ
ที่ที่ฉันถามก็เพราะว่าที่พลเอกประยุทธ์ให้ทุนกับบริษัทเหล่านี้
ก็เพราะบอกว่าจะให้คนไทยได้มีโอกาสได้วัคซีนเป็นประเทศแรกๆของโลก
แต่วัคซีนที่จะถูกส่ง ที่จะถูกส่งเลยค่ะเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
ดิฉันแค่สงสัยว่าวัคซีนจะเต็มแขนคนไทยเมื่อไหร่คะ
เพราะทุกวันนี้ค่ะอย่าว่าแต่ได้วัคซีนได้ฉีดวัคซีนเป็นประเทศแรกของโลกเลยค่ะ
ขอแค่ไม่ใช่ประเทศสุดท้ายของโลกที่ได้ฉีดวัคซีนก็พอแล้ว
ดังนั้นถ้าจะให้ประชาชนมั่นใจในการเอาเงินภาษีของประชาชนไปใช้
ท่านต้องเอารายงานของบริษัทต่างๆที่ได้รับทุนมาแสดงให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้ดูค่ะ

ท่านประธานที่เคารพค่ะประเด็นต่อมาค่ะ
พลเอกประยุทธ์วันนั้นค่ะ
ก็ได้ชี้แจงต่อสภาแต่เป็นการโกหกกลางสภาเต็มค่ะ
ท่านชี้แจงการอภิปรายของสสชลน่านศรีแก้วต่อสภาว่า
และพอสามวันคล้อยหลังค่ะก็มาเปลี่ยนข้อสั่งการใหม่
มันเป็นการล้มโต๊ะการประมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แสดงให้เห็นว่าคำพูดผู้นำคนนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้ค่ะ

ท่านกำลังเอาความเป็นความตายของประชาชนมาล้อเล่น
ยัตติเขาถึงบอกว่าพลเอกประยุทธ์มีพฤติกรรมกลืนน้ำลายตัวเองค่ะ
พลเอกประยุทธ์นะคะไม่ต้องไปสั่งให้เจ้าหน้าที่สบคถอดเทปให้เสียเวลาค่ะ
วันนี้ที่ฉันหาหลักฐานมาแสดงต่อสภาว่า
ท่านจะแสดงความรับผิดชอบ หรือเปล่าคะถ้ามีหลักฐานข้อสั่งการ
ท่านกล้ารับปากหรือเปล่าคะว่าท่านจะลาออก
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันเอาหลักฐานมาให้ดูค่ะ
ท่านตามดิฉันมาดูเลยค่ะขออนุญาตนำสไลด์ถัดไปขึ้นค่ะ
ในสรุปรายงานการประชุมสบคครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อย
วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เป็นการประชุมผ่านระบบประชุมทางไกลหรือ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ตั้งที่ตั้งหน่วยงาน
ในการประชุมหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ มีข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีข้อ หก ระบุว่า
ที่ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาออย
มีจำหน่ายในประเทศไทยมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล
รวมทั้งต้องมีความแม่นยำในการตรวจ เพื่อนำไปสู่การรักษาที่ทันท่วงที
และพร้อมจะส่งให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด
ท่านประธานที่เคารพค่ะชัดเจนค่ะว่าในการประชุมสบค.
พลเอกประยุทธ์เป็นคนสั่งการเอง
และท่านจะมาตอบโมเมว่าไม่รู้ไม่รู้
เหมือนรองนายกรัฐมนตรีบางท่านไม่ได้นะคะ
ลงนามเห็นชอบ เสนอต่อคณะรัฐมนตรีด้วยตัวเอง
นี่ขนาดสั่งการเองยังมาโกหกกลางสภาว่าไม่เคยสั่งการ
เขาถึงบอกว่าเนี่ยค่ะกลืนน้ำลายตัวเองอีกแล้วค่ะ
ท่านประธานที่เคารพค่ะการประชุมสบคทุกครั้ง
พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าสบคจะมีข้อสั่งการทุกครั้งค่ะ
และเป็นข้อสั่งการที่ฟุ่มเฟือยที่สุด
เฉพาะเท่าที่ฉันเห็นในรายการการประชุมมีไม่ต่ำกว่าสองร้อยข้อสั่งการค่ะ
แต่ข้อสั่งการพลเอกประยุทธ์กลับเป็นข้อสั่งการที่เป็นเพียงวาธกรรม
ไร้น้ำยา มันจึงมีการระบาดระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสามระลอกสี่
และทุกครั้งที่มีการระบาดปรากฏว่าคนในรัฐบาลเองมีส่วนเกี่ยวข้องทุกครั้งค่ะ
พลเอกประยุทธ์สั่งการเองทำล้มเหลวเองกลืนน้ำลายตัวเอง
กรรมจึงตกมาอยู่กับพี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญกับภาวะระบบสาธารณสุขที่ล้มเหลว
ท่านประธานที่ครบค่ะ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาค่ะ
การที่พลเอกประยุทธ์ได้เสนอเปลี่ยนชื่อมาตรการค่ะ
ขอสไลด์ถัดไปค่ะพลเอกประยุทธ์ได้เคยเสนอ
เปลี่ยนชื่อมาตรการจากเดิมที่ชื่อ
มาตรการดูแลเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาชุดที่หนึ่ง
เปลี่ยนชื่อค่ะเป็นมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบ
จากไวรัสโคโรนาต่อเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่
หนึ่ง อันนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม
การที่พลเอกประยุทธ์ขอเปลี่ยนชื่อเติมคำว่าเศรษฐกิจ
มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อม
จริงจริงดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะแต่นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่า
กระทบต่อเศรษฐกิจอย่างหนักทั้งทางตรงและทางอ้อม
แต่ก็ไม่ได้ระมัดระวังไม่ได้ดำเนินการด้วยความรอบครอบ
เป็นเหตุให้เกิดผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างหนัก
มูลค่าความเสียหายมหาศาล
พลเอกประยุทธ์และพวกต้องรับผิดชอบมูลค่าความเสียหายนี้
ไม่ต่ำกว่าสี่แสนล้านบาทค่ะ
ตัวเลขนี้ที่ฉันไม่ได้อุปโลกขึ้นมาเองนะคะ
เพราะในหนังสือของกระทรวงสาธารณสุขด่วนที่สุดที่
สทห้าเก้าทับสี่สองสี่เก้าลงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้า
ซึ่งนายอนุทินชาญวีรกุลได้แจ้งต่อคณะรัฐมนตรี
ถึงความเสียหายทางเศรษฐกิจหากไม่ได้รับวัคซีนทันการ
บอกว่าคิดเป็นมูลค่ากว่า สี่แสนล้านบาท
และนี่เป็นมูลค่าที่ประเมินไว้เมื่อตอนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า

ซึ่งเป็นช่วงที่การระบาดยังไม่รุนแรงเท่ากับปีนี้
วันนี้เกิดการระบาดระลอกสามระลอกสี่

ดังนั้นมูลค่าความเสียหายในวันนี้มันประเมินค่าไม่ได้ค่ะ

พลเอกประยุทธ์เคยกล่าวหาท่านอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
ว่าทำประเทศเสียหายจากการดำเนินนโยบายช่วยพี่น้องชาวนา
แต่วันนี้หนังสือของกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลท่านเองค่ะ
ถือเป็นใบเสร็จที่แสดงมูลค่าความเสียหายจำนวนอย่างน้อย
สี่แสนล้านบาทที่พลเอกประยุทธ์ต้องรับผิดชอบ
ดังนั้นค่ะการที่พลเอกประยุทธ์ประกาศ
สละเงินเดือนจำนวนสามเดือนเพื่อช่วยโควิด
ดิฉันกราบเรียนว่าต่อให้เป็นเงินเดือนทั้งชีวิตของท่าน
ก็เทียบไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้น
เงินจำนวนนี้ไม่เพียงพอที่จะชดเชยภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ที่ต้องปิดตัวไปกว่า สิบแปด เดือน มูลค่าความเสียหายกว่า ห้า ล้านล้านบาท
ไม่เพียงพอที่จะช่วยให้ธุรกิจโรงแรมที่แทบจะไม่เหลือเงินทุนหมุนเวียน
ให้มีลมหายใจต่อห้องพักโรงแรมกำลังกลายเป็นห้องดับจิตหมดแล้วค่ะ
ไม่เพียงพอที่จะช่วยแรงงานในธุรกิจโรงแรมกว่า สองจุดสี่ ล้านคนที่กำลังจะตกงาน
ไม่เพียงพอที่จะเยียวยาธุรกิจร้านอาหารที่ปิดตัวลงกว่า ห้าหมื่น ร้าน
ไม่เพียงพอที่จะช่วยพยุงราคาข้าวให้ชาวนาได้มีเงินไปใช้หนี้ธกส.
ไม่พอที่จะช่วยชาวสวนลำไยภาคเหนือไม่พอช่วยชาวสวนยางภาคใต้
ไม่เพียงพอที่จะสร้างงานให้กับนักศึกษาที่จบมาแล้วไม่มีงานทำ
ไม่เพียงพอที่จะทำให้ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยที่ถ่างออกเรื่อยๆแคบลงได้
ไม่เพียงพอที่จะลบล้างความผิดทั้งหมดที่ท่านได้ทำไว้กับเศรษฐกิจของประเทศจนเสียหายเป็นอัมพาต
และอย่าหวังว่ารัฐบาลนี้จะไปเก็บภาษีจากคนรวยเพิ่มค่ะ
รัฐบาลนี้มีแต่จะรีดเลือดจากปู
กำลังจะจ้องเก็บภาษีจากพ่อค้าแม่ค้า
ที่กำลังเข้าร่วมโครงการของรัฐบาล
ทั้งที่เขาแทบจะล้มทั้งยืนในวิกฤตครั้งนี้
ที่ผ่านมารัฐบาลปิดเมืองโดยไร้มาตรการ
หรือนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและเศรษฐกิจ
ใช้เงินกู้ไปอย่างเปล่าประโยชน์
เงินภาษีที่นำมาใช้ไม่ได้สร้างพลังให้กับประชาชน

เศรษฐกิจมันถึงไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นสักที
แล้วเวลาพลเอกประยุทธ์มาชี้แจงกับสภาค่ะท่านก็ต้องพยายามที่จะเอาตัวรอดด้วยการเอาประเทศไทยไปเทียบกับประเทศที่แย่กว่าตลอด
สรุปแล้วค่ะภายใต้การบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ประเทศไทยจะไม่มีโอกาสได้ยืนอยู่ในชั้นหน้าแนวหน้าเลยใช่ไหมคะ
ดังนั้นค่ะถ้าพลเอกประยุทธ์อยากทำประโยชน์ให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตนี้จริงๆค่ะ
ดิฉันขอให้ท่านเอาเงินเดือนของท่านทั้งสามเดือนคืนไปค่ะ
และขอให้ท่านไปไหนก็ได้ค่ะสักสามเดือน
หายไปจากประเทศไทยได้ก็ยิ่งดีค่ะ
แล้วท่านจะรู้ว่าการหายไปของท่าน
คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนและประเทศชาติ
หลายท่านบอกว่าตั้งแต่เกิดมาค่ะ
เคยเห็นวิกฤตหนักหนาสาหัสแบบนี้

อยู่ในภาวะที่สับปะเหลอทำงานหนักกว่านายกรัฐมนตรีค่ะ
ทุกอย่างมันกลับตลปัดไปหมดค่ะ
ประชาชนต้องรอตรวจรอเตียงรอตายกลางถนน
เตาเผาศพพังค่ะแต่รัฐบาลก็ยังอยู่ได้
จริงเตาเผาศพต้องอยู่นะคะแต่รัฐบาลต้องไปค่ะ
ต่อจากนี้ค่ะแม้พลเอกประยุทธ์จะระดมเอาวัคซีนสารพัดยี่ห้อเข้ามา
ประกาศผ่อนคลายมาตรการหรือจะทำอะไรก็ตาม
โดยอ้างว่าเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น
แต่ดิฉันกราบเรียนว่ามันสายไปแล้วค่ะ
สิ่งที่ท่านทำไม่สามารถลบล้างความผิดที่ได้ทำไว้ ธุรกิจที่ล้มไปแล้วต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการที่จะกลับมา ครอบครัวที่ล่มสลายไม่อาจเยียวยา
กลับมาเหมือนเดิมได้คนที่ตายไปแล้วไม่สามารถฟื้นมาได้ค่ะ
ราคาที่คนไทยต้องจ่ายเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ในอำนาจ
ต่อมันมากเกินจะรับได้
เพราะราคาที่เราต้องจ่ายไม่ใช่เพียงแค่ภาษีของพี่น้องประชาชน
แต่มันแลกด้วยชีวิตคนไทยที่ต้องสังเวยให้กับผู้นำที่
ไร้ความรู้ความสามารถคนนี้
ความเจ็บปวดอย่างยิ่งสำหรับประชาชนไม่ว่าประเทศไหนก็ตามคือ
การตายให้กับความโง่ของผู้นำ
ท่านไม่ได้ลงมือฆ่าค่ะแต่ท่านปล่อยให้เขาตาย
บางคนมีเงินมีศักยภาพที่จะจ่ายเพื่อให้ได้เข้ารับการรักษา
แต่ว่าการบริหารจัดการผู้นำที่ล้มเหลวช่วยชีวิตเขาไว้ไม่ได้ค่ะ

ดังนั้นคนจำนวนมากเขาไม่ได้ตายสังเวยให้กับโรคระบาด
แต่ตายสังเวยให้กับความไม่ฉลาดของผู้นำ

และต้องมีอีกกี่ชีวิตที่ต้องสังเวยให้กับการบริหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ดิฉันขอไว้อาลัยให้กับทุกชีวิต ที่ต้องสูญเสียไปในวิกฤตครั้งนี้

ขอให้ท่านอย่าได้มาเกิดในยุคที่มีการทำรัฐประหาร
อย่าได้มาเกิดในยุคที่มีผู้นำชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
อย่าได้มาเกิดในยุคของผู้นำที่ขาดความรับผิดชอบ
อย่าได้มาเกิดในยุคผู้นำที่โอหังคลั่งอำนาจไม่เห็นหัวประชาชน
อย่าได้มาเกิดในยุคที่ผู้นำค้าความตายหากินบนซากศพและคราบน้ำตาของประชาชน
และที่สำคัญค่ะอย่าได้มาเกิดในยุคที่ผู้นำโง่เราจะตายกันหมด
ด้วยเหตุผลที่ที่ฉันได้อภิปรายมาทั้งหมดนี้ค่ะ
ดิฉันไม่สามารถไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาและนายอนุทินชาญวีรกุลบริหารประเทศต่อไปค่ะ